คุณผู้ชมคะมาดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องนอนนะคะ
คุณแม่เนี่ยนอนกับลูกลูกก็ยังเล็กอยู่แหละ
แล้วคุณแม่บอกเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้มันมาที่คอแบบเหมือนมันมาไต่
คุณผู้ชมดูนะคะในวงกลมสีแดงนี้นะคะ ครับ
นี่นี่เดี๋ยวเอาไปใกล้ใกล้หน่อยซูมไปใกล้ใกล้หน่อย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาที่คอค่ะ
อะไรอะ ตัวอะไรคะนี่นี่ขึ้นหัวรู้สึกตื่นสะดุ้งขึ้นมา
นี่คือปิดไฟนอนอยู่นะฮะ แล้วลองหันไปดูเอ๊ะตกลงมันตัวอะไรเนาะ
ไต่มาที่หัวที่คอแม่ ทีแรกยังหาไม่เจอ
คุณผู้ชมพอรู้ว่าเป็นตัวอะไรเนี่ยขนลุกจริงจริงนะคะ ครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วเด็กที่นอนอยู่ด้วยเนี่ยลูกสาวคนโตอายุห้าขวบลูกชายคนเล็ก
เจ็ดเดือนเองนะคะ เนี่ยยังเด็กเล็กนอนอยู่อะ อยู่ตรงกลางนั่นนะฮะ
แล้วคุณพ่ออยู่ตรงริมริม อ่าเปิดมือถือส่องดูก่อน
สุดท้ายเฉลยเลยก็แล้วกันมันคือตะขาบค่ะ ตะขาบคุณผู้ชม ตะขาบฮะ
ตัวมันใหญ่มากเลยนะ คือสามีต้องมาช่วยกันหาค่ะ
มันคือตะขาบตัวใหญ่ไต่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ครับคือทีแรกเนี่ยใช้ใช้ไฟมือถือส่องหายังไม่เจอฮะ
สุดท้ายต้องเปิดไฟแล้วรื้อที่นอนถึงเจอค่ะ อีกสักพักจะปลุกสามีแล้วก็ นี่ฮะ
มีภาพตอนที่นี่สามีตื่นแล้ว แล้วสิ่งที่เห็นก่อนเลยคือขาตะขาบ
ขา มันโผล่ออกมาเห็นขาปุ๊บโอ้โหตกใจ
แล้วสุดท้ายเขาก็หากันเจอนั่นแหละ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมโอ้โหลูกเล็กด้วยเนอะ
ใช่ มันน่ากลัวนะคะตะขาบตัวสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรได้ค่ะ
มันไปซุกอยู่ที่ซอกหัวเตียงตัวมันเนี่ยไซส์ขนาดนี้ค่ะ
พอจับได้ก็ตีมันมันก็ตายอะนะ ถ้าเทียบกับไฟฉายใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เธอก็ตกใจแหละไม่คิดว่าตะขาบจะเข้ามา
มากที่สุดในบ้านในห้องมันก็คือแมงมุมแต่นี่มันตะขาบ
เธอก็สงสัยว่าเออสงสัยช่วงนี้อากาศหนาว อืม
เลื้อยคลานก็คงจะแบบหาที่อุ่นอุ่น ครับ
มันก็เลยอยู่ที่หัวนอนเลื้อยมาเรื่อยมาซุกมาที่คอเข้าหมอนอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ตอนตอนที่เลื้อยผ่านแล้วขึ้นมาตรงแก้มอะนะตรงคอเนี่ย
ตอนนั้นน่ากลัวมากนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมบอกโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย อ่า